ใช้วิธีอะไรในการที่จะส่งเสียงจะเรียกร้อง

เราจะมีการชุมนุมในวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายนนี้ใช่ไหมคะพี่ สาม

ซึ่ง ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด นี้ค่ะ

นำเสนอข้อคัดค้าน

ของพี่น้องประชาชนที่กระทบจริงเจอจริง

เดี๋ยวต้องรอประกาศอีกทีหนึ่งค่ะซึ่งตอนนี้
เชื่อว่าหลายคนอาจจะมีพื้นที่ในใจอยู่แล้วเน
ที่คิดว่าอาจจะทำอาจจะไปจัดได้
แต่ว่าเราก็ต้องดูถึงสถานการณ์ด้วยว่า

วันที่สิบแปดเนี่ยต้องประเมินกันอีกทีค่ะ

จะไปส่งเสียงข้อเรียกร้องเหรอ

หรือยื่นข้อเรียกร้องของเราจะเป็นอย่างไรค่ะ
ตำรวจโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกว่า

แต่ต้องทำตามกฎหมายนะ

มีท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เดี๋ยวต่อใหม่แต่ท่านบอกเอาไว้ว่าค่ะ
คือต้องขออนุญาตนะค่ะต้องทำตามกฎหมายนะค่ะ
เราทำตามขั้นตอนไหมหรือว่ายังไง ก็ในขั้นตอนที่ที่ดูเหมือนจะ
เพราะฉะนั้นมันก็มีการ สร้างอำนาจต่อรองและการสร้างแรงกดดันบางอย่างของทางภาคภาคประชาชนที่จำเป็นต้องทำด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
สวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณภาคภูมิครับ
ครับท่านท่านโฆษกครับเรื่องของผู้ชุมนุมที่เขาจะเคลื่อนไหว
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดพฤศจิกายนนี้เนี่ย ตามกรอบ ที่เขาจะดำเนินการได้เนี่ย
เขาจะไปยื่นข้อเรียกร้องได้ตรงไหนอะไรยังไงบ้างครับท่าน ครับเอ่อ
ในเรื่องของกำหนดการที่จะมีการชุมนุมหรือว่าจะมีข่าวออกมาว่า
จะมีการยื่นข้อเรียกร้องนะครับตอนนี้กระทรวงการต่างประเทศเนี่ย
ได้เป็นผู้ดำเนินการในการรับข้อเรียกร้องในเรื่องข้อเสนอข้อเรียกร้องต่างนะครับ
อย่างน้อยก็คือที่กระทรวงการต่างประเทศส่วนศรีอยุธยานะครับแล้วก็มีที่แจ้งวัฒนะ
และในส่วนที่จะเป็นเรื่องของตกลงจะอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนเนี่ยก็จะมีชุดเคลื่อนที่เร็วไปไปไปพร้อมไปรับ
การเสนอข้อเรียกร้องจากกลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยได้นะครับทั้งนี้ก็จะจะดูตามสถานการณ์ว่า
กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยจะอยู่ตรงจุดไหนหรือจะจะมีการยื่นข้อเรียกร้องตรงไหนเนี่ย
ก็คงเป็นเรื่องของที่ต้องคุยกับทางเจ้าหน้าที่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่อยู่บริเวณนั้นนะครับนะ
แต่พื้นที่ที่เราขีดเส้นเอาไว้แล้วเป็นพื้นที่ห่วงห้ามนี่ยังไงก็เข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้กำหนดสถานที่ที่ห้ามผู้ชุมนุม

รบกวนการปฏิบัติการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
รบกวนการให้บริการในส่วนของ
และอีกสิบเก้าโรงแรมที่พำนักของผู้นำเขตเศรษฐกิจนะครับ
ในเรื่องนี้เนี่ยก็คงจะต้องขอกันว่าไม่
ไม่สามารถที่จะเข้าไปดำเนินการอย่างไรได้
นะครับไม่งั้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่คงต้องปฏิบัติการครับ
กังวลไหมฮะเนี่ยว่าจะมีความรุนแรงหรือว่าความวุ่นวายอะไรเกิดขึ้น
ก็ก็ไม่ประมาทนะครับแต่ก็ยังไม่มีข้อมูลแล้วก็ยังไม่มีสิ่งบ่งชี้ที่จะมีความรุนแรงนะครับ
ทางเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนนะครับทั้งตำรวจแล้วก็บูรณาการกับทุกหน่วยงานเนี่ย
มีการเตรียมความพร้อมแผนเผชิญเหตุ แล้วก็มีการบูรณาการเรื่องการข่าว เพราะจุดนี้เนี่ยก็ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ได้ได้ได้ได้ตระหนักว่าแต่ทำในเรื่องของสิทธิตาม กฎหมายภายใต้กรอบ กฎหมายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญครับ ครับ อ่า ครับครับครับอ่า ครับ ท่าน
ศกครับวันนี้ผมเวลาหมดจริงขอบพระคุณจริงครับท่านสำหรับข้อมูลนะครับขอบพระคุณครับท่านครับสวัสดีครับ

ไม่ได้ต้องการปั่นป่วนสร้างความวุ่นวายหรือว่าจะยั่วยุให้เกิดความรุนแรง
เราจะเคลื่อนไหวหรือว่าจะชุมนุมด้วยแนวทางใดก็แล้วแต่
ใช่ค่ะแน่นอนค่ะเราไม่ได้ต้องการปั่นป่วน
แต่เราต้องการนำเสนอประเด็นเชิงพื้นที่ที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบจริงๆ
ให้กับเวทีต่างชาติได้รับรู้และให้รัฐบาลได้ตระหนักถึงสิ่งที่พี่น้องกำลังกำลังพบเจออยู่ด้วย

ก็ขอให้ต้อนรับการชุมนุมของพี่น้องประชาชนให้ไม่มีความรุนแรงไม่มีการยั่วยุจากรัฐบาลเอง
แล้วก็โอบรับสิ่งที่พี่น้องกำลังพบเจออยู่ให้ได้มากที่สุดละกันค่ะ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถส่งเสียงได้ถึงแค่ไหนค่ะ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น
เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง